คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเทศกาลสงการปีนี้
อีกี้นี่มันดังมากๆเลยนะ เออ แต่รู้ไหมว่ามาก่อนอีกี้อะนี่มีใคร ใช่ ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะ นอกจากที่หน้าตาจะสวยแล้วนะจ๊ะสวยจัง
ทรงผมคุณผู้ชมดูสักหน่อยก็ละกัน
ผมหยิกแบบนี้ทำได้คนเดียวพี่แอนซีเรียม
แทบจะเป็นทรงผมที่แปะอยู่หน้าร้านทำผมเลยนะคะ
เรียกได้ว่ามีเกือบทุกร้านลูกค้าอยากได้หยิกแบบไหนใช่
หยิกแบบไหนก็ต้องหยิกแบบแอนซีเรียมสิจ๊ะ

ซึ่งไม่ใช่แค่เราที่คิดถึงลูกนี้ของพี่แอนนะคะ
ตอนงานวันเกิดพี่อุ้ยสุธิตาเนี่ยนะ
พี่แอนกลับมาทำผมทรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะอยากจะทำทรงเดียวกับเจ้าของวันเกิดค่ะ

เขาไม่เปลี่ยนทรงนะเป็นเอกลักษณ์มาก

กระแสตอบรับดีไม่ไหว
คอมเมนต์ถล่มทลายโอ้คิดถึงพี่แอนทรงนี้จังเลย

พี่แอนได้บอกความในใจถึงแฟนด้วยนะคะ

พอถ่ายรูปลงไอจีก็รู้สึกว่าอุ๊ย
ทุกคนก็มารอแบบว่าเหมือนย้อนอดีตเลย
เหมือนเหมือนอดีตเมื่อสมัยที่แบบว่าเราเป็นนางเอก

แล้วก็บอกว่าอยากให้กลับไปไว้ผมทรงเดิม
เราก็เอ๊ะทรงนี้ไม่สวยหรือยังไง
ทรงนั้นคือถ้าฮิตสุดก็คือเรื่องอุบัติเหตุ

อืมตอนนั้นคือแบบเป็นยุคแบบ

แบบสั้นจู่อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ

เออนะคะอย่าว่าแต่ก่อนก่อนหน้านี้เลยนะ

คนอะไรยังใส่บิกินี่ได้คุณผู้ชม
ค่ะห้าสิบกว่าแล้วนะ ดูแลตัวเองดีมาก
ตัวจริงอย่างออล่าเลยคุณผู้ชมค่ะ

ไม่บิกินี่นะวันพีชผ้าถุงจมอกทุกวันเลย

ถึงแม่เนี่ยเชอรี่มันไม่ปกติแล้ว
ทรงผมพี่แอนเก็บไว้ก่อนเอาไว้กดไลค์อย่างเดียวพอนะคะ